เมื่อวานนี้งูจงอางที่เขาบอกยังไม่เห็นกับตา

ใช่ฮะนี่คือปฏิบัติการของทีมงานจับอสรพิษที่ตามล่าเจ้าจงอางยักษ์
มันดุด้วยมันดุด้วยมันกลัวด้วยแหละ นะ ค่ะ
ที่ริมขอบอ่างเก็บน้ำบางพระฝั่งตรงข้ามอบตบางพระศรีราชาชนบุรีครับ
เมื่อช่วงเย็นวันนี้ทีมงานนี้นะครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่า
เห็นอีกแล้วนะมันโผล่มาอีกแล้วมันอยู่ในพงหญ้าริมถนนครับ
ดึงออกมาดึงออกมาต้องตะลึงกันทั้งทีมงานครับ
ตัวมันใหญ่จริงแล้วแผ่แม่เบี้ยสู้แบบนี้ด้วยเอาสิ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
คุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องเล่นกว่าจะจับได้
ท่ามกลางความโล่งใจของชาวบ้าน
คือตรงนั้นอ่างเก็บน้ำคนก็มาวิ่ง
มาออกกำลังกายกันไงนะฮะคือต้องเอาเจ้างูจงอางตัวนี้
ไปที่สถานเพาะเลี้ยงนกเป็นสถานเพาะเลี้ยงนกนกน้ำที่บางพระ
ดูมือจับหัวดิอุกรรมเกือบไม่มิดอะ
นี่ฮะคือให้ทีมสัตวแพทย์ตรวจร่างกาย
พบว่าเป็นงูจงอางตัวเมีย ยาวสี่เมตรกว่า

ตัวมันมีแผลคาดว่าจะถูกพวกกิ่งไม้ในเกี่ยว
นายนิรุธชมงามท่านเป็นประธานโครงการอสรพิษวิทยา
ระบุว่า จงอางตัวนี้ มันไม่ได้ก้าวร้าวตามสถานการณ์นะ
แล้วเขาบอกว่าเขาขนาดเป็นประธานอสรพิษวิทยา
บอกว่าไม่เคยเจองูจงอางตัวเมียที่น้ำหนักและยาวขนาดนี้มาก่อน นี่ไง
นี่ไง ขนาดเขาคุ้นชินกับงูนะ
ส่วนประเด็นดราม่าที่มีชาวบ้าน

คือถ้าประธานโครงการอสรพิษวิทยาก็ชี้แจงแบบนี้
คือที่ไปเพราะชาวบ้านกับหน่วยงานในพื้นที่
เขาร้องขอการไปจับงูครั้งนี้
มันก็ทำให้ชาวบ้านที่เขาใช้เส้นทาง
ตรงนี้ปลอดภัยถามจริงเถอะผมถามจริงถามคนส่วนใหญ่

แล้วถ้ายังจับไม่ได้สบายใจเหรอ เออนะฮะ ไม่สบายใจหรอก
งูตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะอยู่ในความดูแลของทีมสัตวแพทย์
จะดูเรื่องสุขภาพมันที่มันมีแผลอาการของมันเป็นยังไง
หลังจากนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปปล่อยในที่ที่เหมาะสมต่อไป
เพราะมันใหญ่จริงใช่ครับ